ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาเอาใจบรรดาแฟนคลับของคู่จิ้นฟินไม่ลงค่ะ
สำหรับพุทธพุทธิชัยแล้วก็จุ๋ยวรัฐยา
แล้วก็เรียกได้ว่าระยะเวลานั้นเป็นตัวทดสอบมิตรภาพของทั้งคู่เลยทีเดียว
ต้องบอกว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เรื่องนี้จริงค่ะ
สำหรับคู่จิ้นเจ้าของฉายาคู่จิ้นฟินไม่ลง
อย่างจุ๋ยวรัทยาและพุทธพุทธิชัย
ที่เอาชนะคำสบประมาทของกลุ่มคนไม่หวังดี
เจ้าของเพจแอนตี้ที่มาขุดคุยเรื่องราวมาโจมตีในทางไม่ดี
ซึ่งล่าสุดเว็บเพจดังกล่าวก็ได้ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยทั้งคู่เผยว่าจากข่าวคราวที่ผ่านมาก็ทำให้รู้สึกไม่สบายใจบ้าง
แต่ทั้งคู่ก็ให้กำลังใจอยู่เคียงข้างกันมาเสมอ
และมองว่าคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลเป็นเรื่องปกติ
มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา
ก่อนจะเอ่ยขอบคุณกลุ่มแฟนคลับคนรักพุทธจุ๋ย
ที่ยังคงเหนียวแน่นและเชื่อมั่นในตัวของทั้งคู่มาโดยตลอดค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับครับพี่
ก็คือจริงๆแล้วเราเราก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเพจนี้อยู่แล้วครับ
แล้วก็รู้สึกว่าบางทีสิ่งที่เราทำมันมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามว่าเราก็รู้สึกเสียใจไหมเราก็เสียใจ
แต่ว่าเราก็ยังคงสู้ต่อแล้วก็ผ่านมันมาได้จนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าคนรักเนี่ยเขาจะรักเรานานเขาจะอยู่กับเรานาน
แต่คนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีแรงมาทำอะไรเราหรอกค่ะ
เพราะว่ามันแป๊บเดียวมันก็เบื่อแล้วเราก็ไม่ได้แบบไปตื่นตูมหรือสะทกสถานอะไรอย่างนี้
เพราะเราก็ยังดำเนินชีวิตอย่างอย่างอย่างปกติอะค่ะแล้วก็ยังมองโลกในแง่ดีค่ะแล้วก็ยังมีคนรักเข้ามาเพิ่ม
ดูแลกันไปครับครับผมคนหนึ่ง สภาพจิตใจไม่ดีคนหนึ่งก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครับ ค่ะ
ครับผมไม่งั้นเดี๋ยวคนหนึ่งสภาพจิตใจไม่ดีแล้วไม่ดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะยิ่งแย่ไปใหญ่
อันนี้หมายถึงทุกเรื่องนะคะไม่ได้หมายถึงเรื่องเพจเรื่องอะไร
เพราะว่ามันก็แบบอันนั้นก็ไม่ใช่แบบเรื่องใหญ่ของเรา